ผู้ชายคนนี้เมาเมาแล้วข้ออ้างเดิมเมาแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศ
ไปฉุดผู้หญิงเขาจะข่มขืนเขาดีนะพลเมืองดีมาจับได้จับได้สารภาพเลย
แล้วเรามาข่มขืนเขาแค่นั้น ยอมรับทุกอย่างครับ ยอมรับเหรอ ใช้ได้ใช้ได้
เราลูกผู้ชายเราไม่ได้มีสติอยู่เลย แล้ว
ทำไมอะทำไมข่มขืนเขาอะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ

สามสิบเจ็ดปีเมาแล้วเมา

ไว้ได้นะครับคือไป

มานะครับผ่านในหมู่บ้านหนองกันเกรา

รถล้มรถผู้หญิงล้มแล้วพยายามจะข่มขืนเขา

ริมทางเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มผู้ชาย

เรื่องผัวเมียไม่ต้องมายุ่งโอ้โห
ผู้หญิงตะโกนกลับมาช่วยด้วยเขาจะ
ข่มขืนหนูเอาละฮะเป็นเรื่องนะครับ

ช่วยเห็นผู้ก่อเหตุเปลือยท่อน

มัดมือไว้ผู้ก่อเหตุบอกเมีย

ยั้งคิดนะครับล่าสุดผู้สื่อข่าวลง

ลุงวัดเป็นอดีตนายกอบ
ตบ้านพระนะครับพาไปตรวจสอบกล้องวง
จรปิดจากการตรวจสอบพบว่าเกือบเกือบสาม

มาจอดซื้อของที่ร้านค้าผู้หญิงนะ

แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจาก
นั้นผู้ก่อเหตุขี่รถผ่านแล้วก็

รถแล้วก็จอดข้างทางแล้วก็
ไปถีบรถเขาไงถีบรถเขาเสร็จ

กำลังสตาร์ทรถนะฮะออกไปแล้ว

หายเธอเล่าบอกว่าพอซื้อของเสร็จ
นะพี่หนูก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาใช่ไหม

ซ้ายผู้ก่อเหตุจอดรถอยู่ใต้

ขี่มาเร็วกว่ามาประชิดประชิด
เสร็จปั๊บถีบรถถีบรถล้มเลย

เธอก็เลยต้องหยุดรถขณะ

เธอเห็นท่าไม่ดีแล้วครับก็
จะขี่รถหนีแต่รถดันสตาร์ท
ไม่ติดแล้ว สตาร์ท ไม่ติด โอ้โหจังหวะนี้แบบอืม
ฮะจึงตัดสินใจตอนแรก

เดียวนะครับภาพตัด ภาพ

แล้วบางพูดว่าหนีทำไม

น็อกหลุดไปแต่มันเห็นหน้าเรา

ได้แป๊บหนึ่งนะ จากนั้นมาคือจำต่อ

รู้อีกทีตอนที่เราวิ่งออกจากป่า
มาแล้วมาหาพลเมืองดีอ๋อ

อะไรตีใช่แต่เขาบอก
มีขวดข้างข้างคือเนี่ย

แต่น่าจะเป็นเพราะว่าเรา
เริ่มขัดขืนหรือเปล่า

นี่ขนาดระวังตัวแล้วนะ ดูกระจก

ครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปนะ